ก่อนหน้านี้มีการแชร์ภาพในโซเชียลมีเดีย
เป็นการแชร์ภาพถ่ายจากมุมสูง
หรือว่าถ่ายจากภาพดาวเทียมนั่นเองนะคะ
พบเห็นว่ามีสระว่ายน้ำของโรงแรม

เร่งขีดเส้นตายให้ดำเนินการรื้อภายใน สิบห้า วันนะคะ
ในเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรีนะคะได้เริ่มทำการรื้อถอนแล้วค่ะ
ที่อยู่บนแนวโขดหินด้านหน้าชายหาด
ยินยอมแล้วนะคะหลังจากที่นายกเมืองพัทยามีคำสั่งให้รื้อถอนภายใน สิบห้า วัน
เนื่องจากสระว่ายน้ำแห่งนี้ลุกล้ำเข้าไปในเขตทะเลค่ะ
นายวัฒนันยิ้มละไม้นะคะซึ่งเป็นตัวแทนของโรงแรมบอกว่า
จะเร่งให้ผู้รับเหมานำเครื่องกลหนักเข้ามาดำเนินการทุบทำลายสระว่ายน้ำต่อ
วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ พร้อมได้ชี้แจงด้วยนะคะว่า
สถานที่นี้เคยเป็นบ้านพักมาก่อนที่จะที่เจ้าของจะสร้างเป็นอพาร์ทเมนต์
และมีสระว่ายน้ำขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่ะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ นายวัฒนันเข้ามาประกอบธุรกิจโรงแรม
โดยไม่ทราบว่าสระว่ายน้ำแห่งนี้ได้สร้างลุกล้ำที่สาธารณะ
ดังนั้นขอรับผิดในทุกเรื่องค่ะ
ส่วนการบริการห้องพักขณะนี้ปิดดำเนินการชั่วคราว
พร้อมคืนเงินให้กับลูกค้าทั้งหมด
ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวยุโรปนะคะที่จองห้องพักไปจนถึงเดือนเมษายนปีหน้า
นายวัฒนันยังบอกด้วยนะคะว่าพนักงานทุกคนจะทำงานจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้
ทางโรงแรมจะจ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายให้กับพนักงานทั้ง สามสิบห้า คน
ส่วนโรงแรมจะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหรือไม่นั้น
ยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะแต่ว่าส่วนตัวแล้ว
คงไม่ดำเนินธุรกิจนี้ต่อไปและจะคืนให้เจ้าของเดิมค่ะ